พื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานเป็นพื้นที่ราบสูงที่มีทรัพย์ในดินเป็นแหล่งแร่สำคัญ
อย่างเกลือหินหรือเกลือสินเทา เป็นส่วนประกอบในการปรุงอาหารมื้อต่างๆและเป็นวัตถุดิบสำคัญในการถนอมอาหารเก็บไว้กินในหลากหลายรูปแบบ
ในอดีตคนพื้นถิ่นจะใช้เกลือสินเทาในการหมักทำปลาร้าซึ่งวิธีการถนอมอาหารเช่นนี้จะบอกต่อๆกันถึงเคล็ดลับที่จะได้ปลาร้ารสชาติดี
หมักด้วยเกลือสินเทาเท่านั้นจึงจะได้ปลาร้าที่อร่อยถูกปาก